เมื่อคืนนี้วันลอยกระทงนะคะ
หลายท่านก็ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างใช่ไหมคะ
และแน่นอนว่าวันนี้ก็เลยเป็นงานของเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปทยอย
เอากระทงตามแม่น้ำลำคลองต่างเพื่อไม่ให้เกิด
เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าน้ำเน่าเสียนะคะ
ส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีประเพณียี่เป็งใช่ไหม

ก็ปรากฏว่าไปพบว่ามีโคมลอยตกในเขตสนามบินเชียงใหม่

คาดว่าคืนนี้คืนสุดท้ายของงานเนี่ยนะคะ
น่าจะยังมีโคมลอยอีกเป็นหมื่นลูกที่ถูกปล่อยนะคะ
เมื่อคืนเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานเชียงใหม่
ซากโคมลอยที่นักท่องเที่ยวปล่อยในงานประเพณียี่เป็ง
แล้วไปตกบนรันเวย์ท่ากาศยานเชียงใหม่ค่ะ
ตลอดทั้งคืนมีโคมลอยตกในเขตท่าอากาศยาน ยี่สิบแปด ลูก
แต่ก็น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เก็บซากโคมลอยได้เกือบเจ็ดสิบลูก
ปีนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ยื่นขออนุญาตปล่อยโคมลอยในงานประเพณียี่เป็ง
ก็คือช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนเกือบ เจ็ดหมื่น ลูก
เพราะฉะนั้นคืนนี้คืนสุดท้ายของการจัดงาน
น่าจะมีการปล่อยโคมลอยอีกหลายหมื่นลูกเลยทีเดียวค่ะ

ทุกปีเขามีการจัดงานเผาเทียนเล่นไฟนะคะ
ปีนี้ก็จะจัดเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ส่วนนี้ภาพที่เห็นนะคะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องช่วยกันแหละค่ะ
เมื่อคืนนี้หลังจากที่ลอยกระทงเสร็จสิ้น
เขาก็มีการช่วยกันเก็บขยะค่ะ
ก็คือกระทงที่บริเวณหน้าสระน้ำหน้า
พระบรมราชานุสวรีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ
เพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวในช่วงสามวันที่เหลือ

พบว่าปีนี้ค่ะนักท่องเที่ยวมาร่วมลอยกระทง

ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเยี่ยมมากเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำขยะกระทงไปคัดแยก

เพื่อให้ฝ่ายงานสวนแล้วก็
เกษตรของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
นำไปเป็นปุ๋ยหมักต่อไปเห็นไหม
ประโยชน์ของการทำมาจากวัสดุธรรมชาติ

ขณะที่จังหวัดอุทัยธานีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหาร
กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็จิตอาสากว่าร้อยคน
ก็ร่วมกันเก็บขยะกระทงที่อยู่ในลำคลอง
ที่หน้าวัดหนองขุนชาติพระอารามหลวงตำบลหนองสวงอำเภอหนองฉางค่ะ
เพื่อจะคืนความใสสะอาดให้กับลำคลองนะคะ
ขยะกระทงส่วนใหญ่ก็ทำมาจากใบตองและต้นกล้วยเช่นกัน
หลังจากนี้ทางเทศบาลก็จะนำไปคัดแยกแล้วก็ไปกำจัดตามวิธีการต่อไปค่ะ
ไปต่อกันเลยนะคะที่อุดรธานีค่ะ
จุดที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะคะ

ทีนี้เนี่ยหลังจากที่มีการลอยกระทงเสร็จสิ้นสักประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าร้อยคนแล้วค่ะ
ลงไปนะคะแล้วก็นำอุปกรณ์ไปเก็บขยะกระทงกันนะคะ
มีการแบ่งงานกันทำออกเป็นสองผลัดผลัดละห้าสิบคน
เก็บขยะกระทงรอบหนองประจักษ์ที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ย
นำมาขายคือมีการวางแผงขายประมาณสามร้อยแผง
ก็เลยทำให้กระทงปีนี้มันเยอะนะคะ
ว่าปีนี้จะสามารถเก็บกระทงได้สักประมาณ ห้า ตัน
ใกล้เคียงกับขยะกระทงในปีที่ผ่านมา
ซึ่งงานลอยกระทงปีนี้ จัดไปจนถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะ

พนักงานเทศบาลเมืองสัตหีบก็ช่วยกันเก็บขยะกระทงที่ลอยเกลื่อน
ริมตลิ่งในคลองสวนกรมหลวงชุมพรหรือว่าสวนสาธารณะหนองตะเคียน
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาประชาชนนำกระทงมาลอยกันจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็เป็นใบตองต้นกล้วยขนมปังค่ะ
ก็คิดว่าจะเก็บขยะทั้งหมดได้ภายในเย็นนี้นะคะ